เรื่องของสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าของกินของใช้แพงขึ้นทั้งหมดเลยนะ คะ ค่ะ
แต่เรื่องของราคายางพาราเนี่ยยังแก้ไม่ตกยังคงราคาตกต่ำอยู่นะคะครับ อืม
ผู้ที่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเขาก็บอกว่าราคาตกต่ำขนาดนี้เนี่ย
เดือดร้อนอย่างหนัก เพราะว่าไม่มีเงินมากพอที่จะส่งลูกเรียนหนังสือด้วยนะคะ
เราไปติดตามความเดือดร้อนจากรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ ในวันเม็ดวันในวันเม็ดวันทุกวันน่ะเลยเพราะว่าได้มาสักสองรอยว่าสักสามรอยเพราะว่า เพราะว่าเจ้าเม็ดแล้วถึงตัดอื่นแล้ว บางทีถ้าว่าเว้นเว้นยางวันไหนไม่
อย่างนั้นบางทีก็ บางทีก็ไม่เหมือนกันเวีย น้ำเสียงที่สื่อถึงความสิ้นหวังของนางจิราบริรักษ์เมื่ออาชีพที่เป็นรายได้หลักของครอบครัว
เหลือเพียง สองถึงสามร้อย บาทต่อวันเท่านั้น
แม้จะต้องตื่นนอนออกไปกรีดยางตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองของทุกคืน
กว่าจะเสร็จก็รุ่งสาง เพราะกรีดทั้งหมด สิบสี่ ไร่
แต่นางจิรากับสามีจำเป็นต้องทำ เพราะมีรายจ่ายในการส่งเสียลูกอีกสี่คนเรียนหนังสือ
เรียนอยู่สี่คนสี่คนแหละนะ คนพี่ยันเรียนอยู่มอตักสินปีสองจบแล้ว
อย่างเข้าปีสามอะถึง กูแควมันเรียนม.
อก

ค่าจ่าย ยังแต่ได้ก็ให้แต่วันเลยบางที
นางจิราบอกว่ายางที่กรีดอยู่เป็นของเท่าแก่
ตัวเองรับจ้างกรีดซึ่งเงินที่ได้จากการขายน้ำยาง

ก่อนหน้านี้มีรายได้จากการกรีดยางวันละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
แต่ปัจจุบันราคายางพาราลดลง
แบ่งกับเท่าแก่แล้วเหลือประมาณ สามร้อย บาท
อย่างเช่นวันนี้ขายน้ำยางได้ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท
แบ่งกับเท่าแก่คนละครึ่งได้ สามร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้น
ซึ่งนี่เป็นรายได้สองคนกับสามี

ซึ่งไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่ต้องให้ลูกไปโรงเรียน
ตัวเองกับสามีจึงต้องหารายได้เสริม
คือสามีจะไปรับจ้างก่อสร้าง
ส่วนตัวเองก็ช่วยขายของที่ร้านขายของชำ
ซึ่งเจ้าของร้านจะให้กับข้าวที่ร้านไป
ทำให้ลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้ พี่เขาเขาให้กินอยู่นะเราไม่ต้องซื้อนะ เราไม่ต้องจ่าย
ลำพังรายได้ของตัวเองตอนนี้
คงไม่สามารถส่งลูกทั้งสี่คนเรียนได้
และแม้จะพยายามปรับตัวให้ชินกับราคายางที่ลดลง

ซึ่งหากรัฐบาลช่วยได้ ก็ได้แต่หวังว่าราคายางพาราจะเพิ่มสูงขึ้น
อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ก็เพียงพอกับการประคองครอบครัวไปได้

ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจที่ของกินของใช้มีราคาแพงขึ้น
แต่กลับสวนทางกับราคายางพาราที่ลดลงเรื่อยๆ
ทำให้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต
แม้หลายครอบครัวจะพยายามปรับตัวโดยการหารายได้เสริมก็ยังไม่เพียงพอ
เพราะรายได้ที่ไม่แน่นอนแต่รายจ่ายยังคงที่
โดยเฉพาะในส่วนของการศึกษา
เกษตรกรชาวสวนยางหลายครอบครัว
แทบจะไม่มีเงินส่งบุตรหลานเรียนหนังสือ
ซึ่งหากรัฐบาลสามารถช่วยพยุงราคา
หรือมีมาตรการในการช่วยเหลือชาวสวนยาง
ก็เท่ากับเป็นการต่อชีวิตต่อคุณภาพของเยาวชน
ด้วยการสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาต่อไป
ไม่ให้เส้นทางการศึกษาของเด็กเหล่านี้
ดับลงเพียงเพราะราคายางพาราที่ตกต่ำ อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน